เปลี่ยงเดิมที่๓

นะ
ซึ่งโดยความเป็นภาวะผู้นำของคุณออยเนี่ย

หายไปสักพักใหญ่เพื่อนก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมไปไหน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงกรี๊ดแบบประมาณว่าสาวแตกเลย

แล้วก็ตามมาด้วยเสียงว่าผีหลอกผีหลอก
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับและในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายังคงอยู่ในธีมนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอต
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมบอกต่อๆกันด้วยครับ
และในค่ำคืนวันนี้นักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตของเราพร้อมที่จะเจอเจอกับคุณผู้ชมแล้ว
ส่วนจะเป็นท่านใดนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
และนักเล่าที่อยู่ในทีมนักเล่าหน้าใหม่สุดฮอตนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ทางรายการยินดีต้อนรับคุณรักครับ

ต้องบอกว่าเราคุยกันแค่ผ่านเสียง

ครั้งนี้ได้มีโอกาสได้มานั่งเจอหน้ากันได้มานั่งมองตากันได้มานั่งเล่าเรื่องผีกัน

ก่อนหน้านี้คุณลักษณ์เคยมาเล่าเรื่องบ้านเสาตกน้ำมัน

ครั้งนั้นก็ตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญตามสไตล์ของคุณรัก

ครั้งนี้เนี่ยคุณรักมาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าเรื่องให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

จุดเริ่มสัมผัส

เป็นเรื่องของเพื่อนผมที่ชื่อช่า
ที่ผมเล่าไว้ในเรื่องของบ้านเสาตกน้ำมัน

พอเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยผมก็เลยถามเขาว่า
จริงแกเห็นผีที่บ้านนี้ที่แรกหรือเปล่าหรือว่าเคยเห็นมาก่อน
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ย
เขาเห็นมาสักพักแล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตน
คือเห็นเป็นลางเป็นเงาตั้งแต่เด็ก
ซึ่งจุดที่ทำให้เขารู้สึกแล้วก็สัมผัสเห็นผีเป็นตัวเป็นตนเนี่ย
เขาบอกก็คือเป็นที่โรงเรียนเก่าที่เราเคยเรียนด้วยกัน

กำลังวัยรุ่นครับตอนประมาณสักสิบสี่สิบห้า

เพราะว่าผมกับเขาเรียนด้วยกันมาสี่ปี
ก็เลยบอกว่าทำไมเราไม่เคยเจอ
เขาก็เลยบอกว่าสมัยนั้นเนี่ย

เพราะมีความรู้สึกถ้าเล่าเนี่ย
มันจะกลายเป็นเหมือนกับเขาเป็นตัวตลกเป็นคนไร้สาระหรือเปล่า
เพราะว่าแน่นอนว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกันไม่เชื่อหรอก

น้อยคนครับผมทีนี้ผมก็เลยถามว่าแล้วเจอยังไง

เขาก็เลยบอกว่าที่เจอเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยที่มาเรียนโรงเรียนนี้
ผมก็เลยบอกตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
เขาก็เลยบอกว่าวันแรกเลยเจอแบบไม่รู้ตัวด้วยว่าเจอผี
ผมก็เลยถามว่าเจอยังไงไหนขอลองฟังหน่อย
เขาบอกว่าวันแรกเนี่ยที่เขามาเรียนโรงเรียนใหม่เนี่ย
เขาก็ไม่รู้ว่าจะมายังไงจะกะเวลามายังไง
ด้วยความที่ว่ากลัวมาสายเขาก็เลยออกจากบ้านแต่เช้า
พอมาถึงโรงเรียนเนี่ยก็จะประมาณตีห้ากว่าเกือบหกโมง
ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กใหม่ด้วยยังไม่มีเพื่อนไม่รู้จะไปที่ไหน
เขาก็เลยเลือกที่จะมานั่งหน้าตึกเรียนของตัวเอง
ซึ่งผมขออธิบายลักษณะตึกโรงเรียนก่อนนะครับว่า
โรงเรียนผมเนี่ยมีอยู่ตึกทั้งหมดประมาณหกตึก
โดยที่ตึกของเด็กใหม่เนี่ยเด็กปวชเนี่ยจะอยู่ตึกในสุดเรียกว่าตึกหนึ่ง
ซึ่งข้างล่างตึกเนี่ยครับจะมีโต๊ะไม้หินอ่อนอยู่
ซึ่งเพื่อนผมที่ชื่อชาติเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า

ก็นั่งรอที่โต๊ะไม้ข้างก่อน
ก็ระหว่างนั่งรอเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มองไปรอบ
ซึ่งระหว่างที่มองเนี่ยเขามองไปตึกข้างหน้า
เขาบอกว่าเห็นเป็นจุดโฟกัสเลยเขาบอกไฟมันกระพริบ
เขาคิดเออสงสัยหลอดไฟจะเสียเขาก็มองไปเรื่อย
จนสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเห็นมีคนคนหนึ่งเดินออกมาจากมุมนั้น

ซึ่งณตรงนั้นเขาบอกเขานั่งอยู่คนเดียวเป็นผู้หญิง
เขาก็กลัวคิดว่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็นั่งมองสักพักหนึ่งจนเห็นผู้หญิงคนนั้นอะ
รู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงเดินมาถึงกลางสนาม
เขาก็ดูลักษณะเขาก็มองว่าเหมือนเป็นคนงานก่อสร้าง
เพราะลักษณะการแต่งกายเนี่ยเขาบอกว่าแต่งเสื้อลายสก๊อต
แล้วก็กางเกงใส่กางเกงวอร์มคาดเหลือง
เขาบอกตรงนี้เขาเห็นชัดแต่สีเสื้อไม่ชัดเจน
เพราะว่ามันค่อนข้างมืดเขาก็พยายามมอง
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็นึกว่าจะเดินมาทางเขาแต่เปล่า
เดินมาสักพักนึงผู้หญิงคนนั้นเดินหายไปทางระหว่างตึกสามกับ
ซึ่งตอนนี้เขานั่งอยู่ตึกหนึ่งเขาก็เอ๊ะหายไปแล้ว

เขาบอกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาอยู่เนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์

เขาก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วฉันมีเพื่อนระหว่างรอระหว่างรอที่จะเข้าโรงเรียน

เพราะว่ากว่าที่นักการพะโลงจะมาเปิดเนี่ยประมาณหกโมงครึ่งกว่าจะขึ้นตึกได้
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีเพื่อนแล้วอย่างน้อยก็อบอุ่น
มีอะไรเกิดขึ้นตะโกนไปก็น่าจะมีคนได้ยิน

เขาขึ้นไม่ทันรถเมย์เที่ยวแรก
ก็เลยมาถึงโรงเรียนประมาณหกโมงกว่า
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยเขาก็มานั่งบริเวณใกล้จุดเดิม
ก็สังเกตเห็นคนที่เดินออกมาจากห้องน้ำเนี่ย

ถืออุปกรณ์ล้างห้องน้ำเดินออกมาเลย

ทีนี้นักการพะโลงก็มองหน้าแล้วบอกว่า

ทีนี้พอวันต่อมาเขาก็มาเวลาเดิม
แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเขาเห็นผู้หญิงคนนั้น
แต่วันนี้มันมีอะไรบางอย่างฉุกใจเขา

ทำไมทุกครั้งที่เห็นผู้หญิงคนนี้

แล้วเสื้อผ้ากางเกง
เขาบอกว่ามันเป็นชุดเดิมตลอด
เขามีรู้สึกว่าแปลกใจ

ผู้หญิงคนนี้ก็หายเข้าไปในมุมระหว่างตึกสามกับสี่
เขาก็เดินตามไปจนกระทั่งเห็น

เขาเดินตามลักษณะที่คิดว่าไม่ไกลกันมาก

แล้วก็มองไปมองซ้ายมองขวา

ซึ่งเขาคิดว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้คงออกไปหรือเปล่า

สิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจคือประตูนี้

เขาก็ยืนแปลกใจอยู่

นักการพันลงเนี่ยถืออุปกรณ์ล้างห้องน้ำออกมา

เมื่อกี้หนูเห็นผู้หญิงคนนึงที่หนูเคยถามลุงอะ

ทีนี้บอกอ่าใช่ลุงรู้จักเหรอเขาเป็นใครอะ

ลุงก็บอกเออใช่เขาเคยเป็นคนงานก่อสร้างที่นี่แหละ

ทีนี้เพื่อนผมก็เฮ้ย ตายได้ไง

เขาก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้มีการสร้างตึกนี้ตึกสาม
แต่ว่าระหว่างสร้างเนี่ยก็สร้างไปจนเสร็จ
พอสร้างเสร็จประตูเหล็กที่หนูยืนอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ย

ซึ่งพอระหว่างสร้างเสร็จเนี่ย
เขาก็มาทำห้องน้ำที่มุมตรงมุมข้างตึก
ซึ่งพอระหว่างทำเนี่ยเขาบอกห้องน้ำยังไม่เสร็จดีเลย
วันดีคืนดีมีผู้หญิงคนนี้หายตัวไป
เขาก็เลยหากันแต่ก็หาไม่เจอ
จนมาวันหนึ่งเขาบอกว่ามีกลิ่น

เขาเลยคิดว่ามีหนูหรือไม่ก็แมวตาย
ทีนี้เขาก็เลยลองเดินหาดู
ซึ่งพอเดินตามกลิ่นไปเนี่ยในห้องน้ำไม่มี
เขาก็เลยเดินไปสุดห้องน้ำแล้วมันจะเป็นช่องแคบระหว่างตึก
เขาหันไปเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้นอนตายอยู่
ซึ่งลุงก็เลยบอกว่าแต่ลุงไม่รู้นะว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องเล่า
แต่ผู้หญิงคนนี้ส่วนใหญ่คนที่เจอก็จะมีลุงแล้วก็ยามกะดึกกับอาจารย์ที่มาตอนเช้า
หนูเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะที่เป็นนักเรียนที่เห็นถือว่าโชคดี
แล้วลุงก็หัวเราะแล้วก็เดินจากไป
ทีนี้เพื่อนผมก็เลยมีความรู้สึกว่าลุงอำหรือเปล่า
แต่สิ่งที่เห็นถ้าเป็นคนจะหายไปไหนได้ไวขนาดนั้น
ทีนี้เพื่อนผมช่าก็เลยบอกว่าเขาจะไม่มาโรงเรียนเช้าอีกแล้ว
หรือถ้าวันไหนต้องมาเช้าขอไปนั่งหลบอยู่ตรงห้องปกครองดีกว่า

ก็เนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นประสบการณ์แรกที่เขาเจอในโรงเรียนนี้
นี่คือครั้งแรกที่เขาบอกว่าเขาสัมผัสได้เห็นแบบเป็นตัวเป็นตน
ครับผมมาให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยนะ

พอเขาขึ้นระดับปวชสองเนี่ย

พอตอนปีหนึ่งเราอยู่กันคนละห้อง

เขาได้เลือกไปอยู่ในชมรมของดนตรีสากล
ซึ่งชมรมนี้จะอยู่ในตึกของส่วนตึกหน้า

ซึ่งจะอยู่เป็นเอกเทศเลยอยู่ด้านในนะครับ

ซึ่งถัดมาจะเป็นห้องชมรมของชมรมลูกเสือ กับชมรมดนตรีสากล
ซึ่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าแบ่งฝั่งซ้ายกับขวา
ซึ่งส่วนตัวเขาเองอยู่ชมรมดนตรีสากล

เพื่อนคนนี้เป็นธอมเป็นสาวธอม
แล้วก็เป็นรองหัวหน้าชมรมลูกเสือ

ระหว่างที่อยู่กันไปก็เริ่มสนิทกับออย
ก็เริ่มรู้จักนิสัยแล้วเออเป็นคนยังไง

มีการเตรียมงานของการกีฬาสี
เขาก็บอกว่าชมรมนาฏศิลป์ก็ลำไป

ชมรมลูกเสือก็ซ้อมเหมือนกับซ้อมเดินขบวน

เขาบอกว่าประมาณสักสองทุ่ม
อยู่ดีมีเสียงกรี๊ดดังลั่นเลย
เนี่ยคนก็แตกตื่นวิ่งไปดูเลย
คือเสียงมันมาจากทางห้องน้ำที่ไปทางหอประชุม
ไปพอเข้าไปเนี่ยเขาบอกสิ่งที่เห็นเลยคือ
เด็กของชมรมนาฏศิลป์คนหนึ่งนอนหมดสติอยู่

ทีนี้อาจารย์ของชมรมเขาก็พาเด็กประคองเด็กไปไปประถมพยาบาล
แล้วเด็กของชมรมนาฏศิลป์ก็ตามไปดูเพื่อนกัน

คือชมรมลูกเสือกับชมรมดนตรีสากล
ซึ่งทีนี้เนี่ยเด็กมันก็เริ่มพูดกันแล้ว
พี่กลับบ้านก่อนไหมมีผีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเรากลับไหม
ซึ่งโดยความเป็นภาวะผู้นำของคุณออยเนี่ย
เขาก็เริ่มโชว์พาวแล้วผีไม่มีหรอก
แล้วก็เดินนำเข้าไปในห้องน้ำเลย

มีจริงออกมา อยู่มาสามปีแล้ว
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นถ้ามีขอให้ออกมา
ซึ่งทีนี้คุณช่าเขาบอกว่าเฮ้ยเบา
เบาเพราะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้หลังว่าเพราะอะไร

ทีนี้เพื่อนเขาก็ด้วยความเป็นภาวะผู้นำ
รองหัวหน้าชมรมลูกเสือด้วย
ภาวะมาเต็มจัดเต็มแล้วก็เลยบอกเด็กว่าไป
กลับไปซ้อมไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น

ก็จัดเต็มผีไปอีกหนึ่งชุดแล้วก็เดินออกมา

ชมรมดนตรีสากลกับชมรมลูกเสือเนี่ย
จะเป็นแค่สองชมรมที่อยู่ซ้อมตอนกลางคืน

เขาจะซ้อมถึงแค่หกโมงเย็น
แล้วก็จะกลับบ้านกันจะไม่อยู่
ซึ่งก็ซ้อมอย่างนั้นนะครับไปประมาณสองสามวัน

น้องในชมรมเนี่ยก็เริ่มทยอยกลับ
แต่ตัวคุณช่ากับเพื่อนอีกสองสามคน

ปิดห้องปิดไฟในชมรม

คุณออยบอกว่าไปห้องน้ำแป๊บนึง
ทีนี้คุณช่าเขาก็เตือนเพื่อนด้วยความหวังดีว่า
เฮ้ยแกไปห้องน้ำด้านหน้านะ

ก็กำลังเก็บของกำลังปิดประตูแล้ว

คุณชาติกับเพื่อนอีกสองคนก็รีบวิ่งไป

ทีนี้คุณช่าเขาเลยเขย่าตัว

แล้วก็ออกจากโรงเรียนเลย

เขาเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาเข้าห้องแรก

แล้วก็มาล้างมือล้างหน้าเพื่อจะเตรียมตัวกลับบ้านระหว่างนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ดีดีได้ยินเสียงห้องน้ำด้านด้านหลังเนี่ย

พอประตูห้องน้ำมันเปิดออก
แล้วก็มีขาขาหนึ่งก้าวออกมา

แต่พอขาพ้นประตูมาทั้งสองข้างเนี่ย
เขาบอกว่าสิ่งนั้นทำให้เขาชาว่าไปทั้งตัวเลย

ขาที่ออกมาเนี่ยมีแค่ครึ่งบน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
เขาก็เกร็งจนทำอะไรไม่ถูกจะขยับก็ขยับไม่ได้ จนเหมือนกับว่าเงาเงานั้นอะที่ในกระจกอะเดินผ่านพ้นออกมาเนี่ย เขาเห็นที่ขาข้างซ้ายอะ เหมือนใส่โซ่ตรวนอยู่ แล้วลากค่อยๆเดินมาคลืดคลืดคลืด เดินจนกระทั่งมาถึงอยู่หลังเขา แล้วเขาก็มองว่าจะยังไงต่อ ครับ ครับ อืม ขาที่หันไปทางประตูทางออกอะครับ ค่อยๆหันหน้ามาทางกระจก แล้วก็ค่อยเคลื่อนมาหาเขา คลืดคลืด อืม

คือทุกอย่างเอะอะมากในห้องนั้น

แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันก็จะเป็นชมรมเหมือนกัน

เทิงกันไปตามภาษาวัยรุ่นตอนนั้นสัก

เขาก็นอนฟุบอยู่ที่โต๊ะกลางห้อง
พวกผมก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนที่แสนดี

งั้นก็ไปนอนตรงข้างข้าง
กำแพงสิเพราะมันมีเก้าอี้ไม้ยาวอยู่

รู้สึกว่ามันเงียบเขาบอกเออสงสัยพวกนี้มันเกรงใจแล้ว

ตรงที่เขานอนเนี่ยหน้าต่างมันปิดเปิด

พวกผมเคยปีนหน้าต่างจากห้องชมรมอีกห้องนึง

เป็นเสียงอย่างนี้เขาคิดว่าเอาอีกแล้วไอ้พวกนี้

อยู่ดีเสียงหน้าต่างมันก็เงียบ

แล้วเขาพยายามจะลืมตาขึ้นมาเขาบอกว่า

ซึ่งจริงแล้วมันสมควรจะอยู่ปลายเท้าเขา

ไปทางต้นโพแล้ว
อยู่ดีเสียงมันดังปั้ง

แล้วดังอย่างนั้นไม่หยุดแล้วเขาก็

ใส่ชุดไทย เล็บยาว
มากเลย ชี้นิ้วด่ามาทางเขา

หยาบคาย บอกว่า

ค่อนข้างรุนแรงนานมากเขาก็คิดว่า

มาแกล้ง ยังคิดว่าเพื่อนแกล้ง

เขาก็พยายามจะลุก

มันลุกไม่ขึ้นจนเหมือนกับพยายามกั้นใจ

ทีนี้พอลุกขึ้นมาเขามีความรู้สึกว่า

อืม และขา

พร้อมกับมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่เหมือนกับคนที่เขาเห็นเลยแล้วชี้หน้ามาทางเขา

เลยอะไรอย่างเงี้ยพวกผมก็อ้าวไม่สบายนี่อยากนอนก็ให้นอนอุตส่าหวังดีปิดห้องปิดไฟให้เรียบร้อยเลยนะ นั่นไง
เขาก็บอกว่าเนี่ยเมื่อกี้เขาเจออย่างนี้อย่างนี้มา

ช่าเขาจะคอยห้ามหยุด

ใช่ครับ เออนะฮะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่ที่เขาเจอเนี่ย
จริงเป็นเรื่องที่ผมบิวต์กับเขา
มันเหมือนกับทุกที่โรงเรียนจะมีตำนาน

เขาบอกว่าโรงยิมเนี่ยจะมีรูปผอ.
คนแรกแขวนอยู่ใหญ่มาก

แล้วก็ในโรงยิมเนี่ยมันจะมีห้องน้ำแยกชายหญิง

แล้วก็ห้องอาบน้ำสามห้อง

เขาได้เป็นตัวแทนของแบตมินตัน

เฮ้ยแกซ้อมเย็นไหนก็อยู่มาครบแล้วนี่

ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าเฮ้ยแกแกมาบิ้วทำไมวะ
เราบอกอืมเจอมาครบแล้วนี่ ตึกหนึ่งก็เจอมาแล้ว
ตึกสองก็เจอมาแล้วตึกสามก็เจอมาแล้ว
เอาต้นกำเนิดของเรื่องเล่าเลยขอให้เจอพอนะ

เขาก็บอกว่าเขาก็ต้องอยู่ซ้อมอย่างนั้น
ประมาณสี่ห้าคนที่ซ้อมซ้อมซ้อม

เขาบอกว่าทำไมมึงรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนจ้องมองอยู่จากข้างหลัง

แล้วอยู่ดีมือมันเสียสลังวูบแล้วไม้แบตหลุดจากมือ

ระหว่างที่เดินไปเก็บเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ก้มหยิบไม้แบตนะครับ
เขาสังเกตเห็นมีขาคู่นึงยืนอยู่
เขาก็เลยแปลกใจแล้วเขาก็คว้าแบตแล้วมองแล้วเงยหน้าขึ้นมา
สิ่งที่เขาเห็นเขาบอกมันคือความว่างเปล่า
แล้วเขาก็มองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นใครที่จะแต่งตัวลักษณะนั้น อืม
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ดีแล้วกลับดีกว่า
เขาก็เลยตะโกนคู่ซ้อมเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแป๊บนึงนะ

เขาก็เลยเดินเข้าห้องน้ำเขาก็เลยบอกว่า
ห้องน้ำเนี่ยเข้าไปไม่มีคนเลย

ก็เลยดูว่าห้องแรกห้องแรกไม่สะอาดเว้ยค่อนข้างจะสกปรก
เปิดห้องสองโอ้ห้องสองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เขาบอกจังหวะที่เขาเปิดไปเนี่ยเขาก้มหน้าผลักประตูออกไปอย่างนี้
เขาบอกเขาเห็นขาผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนักศึกษา
หันมาคือเหมือนกับครึ่งท่อนเขาก็
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะไม่ตั้งใจค่ะ
เขาบอกพอเขาเงยหน้ามองเต็มตาประสานตากันอย่างนี้
บอกสิ่งที่เขาเห็นเลยเนี่ยคือหน้าผู้หญิงคนนั้น

แล้วก็หัวกระโหลกเนี่ยเขาบอกเหมือนกับโดนทุบ

เขาบอกเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นจะเอื้อมมือมาหาเขา
เขาบอกเขาทำอะไรไม่ถูกนอกจากกรี๊ดแล้ววิ่งออกจากห้องห้องน้ำไป
แล้วก็วิ่งลงจากตึกกลับบ้านทันที
แล้วพอถึงบ้านเนี่ยเขาก็โทรมาอวยพรผมว่า
เพราะแกนี่แหละทำให้ฉันเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
เนี่ยครับเขาก็เลยผมก็เลยบอกว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับเราอะ
ในเมื่อเราอยู่มาห้าปีเราไม่เคยเจอแม้แต่เรื่องเดียว
แต่แกอยู่มาเจอแทบทุกวันเจอแทบทุกตึก

เขามีเซนต์คือต้องย้อนกลับไปหาตัวเขาก่อนว่า
ตัวของคุณช่าเนี่ยจุดเริ่มต้นของการมีเซนต์เนี่ย

ได้มาแบบไม่ทันรู้ตัวว่าได้เซนต์นี้มายังไง
บางคนอาจจะเคยเกิดอุบัติเหตุ
บางคนอาจจะเคยโทษนะฮะเคยตาย

เหล่านี้มันก็จะมาแตกต่างกันไป
ต้องถามตัวของคุณช่าเขาได้มาแบบไหน

บางคนอาจจะเป็นเรื่องของอยู่มันก็มา
แต่พอถึงชั่วระยะเวลาหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไป
ทุกวันนี้คุณช่า

ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ตอนนั้นเขาอายุสิบสิบสี่สิบห้าปีนี้เขาสามสิบแปด

หนักกว่าเดิมเท่าเดิมหรือลดลง
เขาบอกเขาเห็นผ่านผ่านแต่ไม่เห็นชัดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
คือเหมือนกลับไปจุดเริ่มต้นที่เห็นลางแต่ได้ยินเสียง

เหมือนคลื่นวิทยุที่มันเริ่มต้นอาจจะมาอ่อนก่อน
แล้วก็เริ่มเข้มข้นหนาแน่นขึ้น

แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยหายไปเอง
เพราะว่าเซนต์พวกนี้อย่างที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะ
เขาบอกส่วนมากจะอยู่ไม่ได้ไปตลอดชั่วทั้งชีวิต
ถึงระยะเวลาของเขาเดี๋ยวเขาหายไปเอง

นั่นคือเรื่องของ การเริ่มต้นสัมผัสอะไรบางอย่าง
ซึ่งแต่ละคนก็มีเซนต์ไม่เหมือนกันนะครับ
อยู่ที่ว่าใครจะมีแบบไหนซะมากกว่า
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณนักเล่าสุดฮอตประจำเดือนเมษายนนี้ครับคุณรัก

และเวลาหมดหมดเวลากับสถานีผีดุของเราครับ

เรามาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรานะครับ
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องจากคุณผู้ฟัง
คุณผู้ชมมานั่งเล่าตรงนี้กันนะครับ
อย่าเก็บความสยองขวัญของคุณไว้เพียงแค่ในความทรงจำ
โอ้โหเป็นวลีที่ทีมงานคิดขึ้นมาดีมากฮะ

ศุกร์นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
นอนหลับฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ